ณขณะนี้เองบรรยากาศความโศกเศร้านั้นยังคงปกคลุม
ไปทั่วทั้งประเทศรวมไปถึงประสบกรณิกรไทย
ในต่างแดนด้วยนะครับ วันนี้ยังคงมีประชาชนจำนวนมาก
ในต่างประเทศเดินทางไปร่วมกันลงนาม
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชเราจะไปเริ่มต้นติดตามกันที่ประเทศต่างๆ พร้อม ๆ กันครับ
สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์
และชุมชนชาวไทยกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
ร่วมกันตักบาทและร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล
ณ วัดศรีนครินทราวรารามเมือง
เพื่อถวายเป็นราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นอกจากนี้ในช่วงเย็นยังมีพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรม
ซึ่งวัดไทยในสมาพันธรัฐสวิตได้จัดขึ้น
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สามสิบ วัน
เช่นเดียวกันกับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
มีคนไทยจำนวนมากเดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย
และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
รวมถึงแสดงความจงรักภักดี
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นครั้งสุดท้าย โดยนายอสิม้ามณีอุปทูตรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตเปิดเผยว่า พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่รักและเคารพ
ทั้งเป็นที่เทิดทูลของประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ด้านชาวไทยในเนเธอร์แลนด์นะครับที่มาร่วมลงนามบอกว่ารู้สึกเสียใจ
แต่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ
ที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย
และเกิดมาในรัชสมัยของพระองค์

เชิญชวนให้ประชาชนร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ
เช่นเดียวกับชาวไทยจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ที่เดินทางมายังสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว
เพื่อร่วมลงนามแสดงความอาลัยในสมุดหลวง
และถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว
จะมีการนิมนต์พระพิสุสงฆ์จำนวนสิบรูป
มาทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์

แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป

รวมถึงชาวไทยในประเทศโอมาน

พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมุทรหลวงเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ณสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงมัสกัต
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตในกรุงริยาท
สำนักงานแรงงานไทยในกรุงริยาท
และสำนักนายกรัฐมนตรีประเทศซาอุดิอาระเบีย ร่วมจัดพิธีลงนามแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณที่ทำการสถานเอกอัครราชทูต
โดยมีนายดนัยเมนโพธิอุปทูตพร้อมกับข้าราชการ
เจ้าหน้าที่คนไทยและครอบครัวพร้อมทั้งนักศึกษาในกรุงริยาตเดินทางเข้าร่วมครับ
โดยสถานเอกอัครราชทูตได้เปิดให้คนไทยและครอบครัวที่อาศัยอยู่ในซาอุดิอาระเบีย ร่วมลงนามได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม
ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับ